คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
พื้นที่สพบังเลนจังหวัดนครปฐมนะคะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งว่ามีเหตุระเบิดเกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำ
ก็เลยไปตรวจสอบในจุดเกิดเหตุตอนที่ตำรวจไปถึงเนี่ย
เหลือแต่กองเลือดเพราะมีคนเจ็บสองคนเขานำส่งโรงพยาบาลไปแล้วนะคะ
ลักษณะการเกิดเหตุก็คือผู้ชายสองคนนี้เขาเคยทะเลาะกันมาก่อน
ว่าเป็นเรื่องชู้สาวแล้วบังเอิญไปเจอกันทะเลาะกัน
แต่คนนึงอะมีระเบิดปิงปองเป็นระเบิดแบบทำเองอะ อืม
ตั้งใจว่าจะเอาไปยัดปากคู่อริ ใช่ ยัดปากเลยเหรอ
แต่มันระเบิดใส่มือตัวเองซะก่อนมือขาดครับ
คู่อริเนี่ยก็โดนสะเก็ดระเบิดเข้าที่หน้าแล้วก็หงายหลังเหมือนกับหัวฟาดพื้น
ก็สลบไปด้วยทีนี้เจ็บหนักทั้งคู่เลยนะคะ
เพราะว่าตอนที่จะไปยัดก็ใกล้ถึงปากแล้ว
ใช่ไงระเบิดใส่มือตัวเองซะก่อน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหน้าร้านขายของชำหมู่ สิบสอง ตำบลบางภาษี อำเภอบางเลน จังหวัดนครปฐมเมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะ
พลเมืองดีนำคนเจ็บสองคนส่งโรงพยาบาลนครปฐม
ซึ่งก็คือนายทศพรศรีอยู่กลัดอายุยี่สิบหกปี
คนนี้ถูกระเบิดใส่มือมือขวาเนี่ยเละเลยค่ะ
นิ้วมือขาดอาการสาหัสนะคะ
ส่วนอีกคนชื่อว่านายวันเฉลิมแตงร่มอายุยี่สิบปีคนนี้หมดสติ
มีแผลที่หน้านะคะเป็นแผลฉีกขาด
แล้วก็หัวโนเพราะว่าศีรษะฟาดพื้น
ตำรวจสพบังเลนไปตรวจสอบแล้วก็ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
เขาก็เล่าให้ฟังว่าสองคนนี้เขาเคยทะเลาะกันมาก่อน
เป็นคู่อริกันมีปัญหาเรื่องชู้สาวค่ะ
คนเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะนายวันเฉลิมขี่รถจักรยานยนต์
ออกมาซื้อของที่ร้านขายของชำนายทศพรมาเห็น
ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์ตามมาแล้วพอมาเจอกันเนี่ยนะ
ทั้งคู่ก็ทะเลาะกัน นายทศพรมีระเบิดค่ะ
ถือระเบิดอยู่ในมือเหมือนกับระเบิดทำเองคล้ายกับระเบิดปิงปองอะนะ
นายทศพรเดินตรงเข้าไปหานายวันเฉลิมหยิบระเบิดขึ้นมา
จุดระเบิดจะยัดใส่ปากนายวันเฉลิม แต่ระเบิดมันระเบิดก่อน ครับ
โอ้โห อืแต่มันก็ใกล้ปากแล้วแต่มันระเบิดซะก่อนโอ้โห
มือข้างขวาของนายทศพรเนี่ยนะนิ้วขาดสี่นิ้วอะ ครับ
แล้วก็บาดเจ็บไปถึงข้อมือคือมือมือเกือบขาดอะ
ส่วนใน วันเฉลิมเนี่ยนะคะก็ถูกสะเก็ดระเบิดล้มลงหัวกระแทกพื้น
หมดสติไปนายทศพรมือมือขวานี่เละ
ดูมือเนี่ยครับท่านผู้ชมครับ ต้องขออนุญาตเบลอไว้หน่อยนะฮะ โอ้โห
ทีนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ที่จุดเกิดเหตุที่ร้านขายของชำไปเจอกับเจ้าของร้าน
นางยงศรีอยู่กลัดเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสามทุ่มครึ่งคืนที่ผ่านมาเธอก็ปิดร้านเรียบร้อย
แต่ว่าในวันเฉลิมอายุยี่สิบยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะ
เขาก็อยู่ในระแวกในซอยเนี้ยไปซื้อเหล้าให้พ่อ พอขายเหล้าให้เสร็จ
ในวันเฉลิมก็เดินออกจากร้านไปเจ้าของร้านก็หันหลังกลับไปดูทีวีในร้านตามปกติ ไม่กี่วินาทีค่ะเจ้าของร้านบอกได้ยินเสียงระเบิดดังตุ้มตกใจมากนะคะเห็นเป็นแสงไฟวูบวาบ แล้วก็มีควันลอยเต็มร้านเลยก็เลยรีบเรียกให้แฟนออกมาดูภาพที่เห็นก็คือ
ร่างของวันเฉลิมเนี่ยสลบหมดสติสภาพคือคว่ำหน้าอยู่หน้าร้านนะคะ
แล้วข้างข้างกัน ก็พบร่างของนายทศพรนายทศพรเนี่ยนะ
โอดโอยด้วยความเจ็บสภาพมือข้างขวานี่เละนิ้วขาด
เลือดเต็มหน้าร้านเขาเลยอะค่ะก็เลยเรียกให้ลูกเขยพาทั้งสองคนไปส่งโรงพยาบาล
แล้วก็เรียกตำรวจ ระเบิดที่ใช้ก่อเหตุนั้นนะคะ
เจ้าของร้านขายของชำเขาบอกว่ามันคล้ายกับระเบิดปิงปองที่เอาไว้จุดไล่นกอะค่ะ
ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นแค่ครั้งหนึ่งนะคะแล้วชายสองคนนี้ก็ลงไปนอนบาดเจ็บอยู่ที่พื้น
คนเจ็บเนี่ยเขามาซื้อของ ฉันก็จะนอนปิดประตูเลื่อนเหลือนิดเดียวเท่านั้นอะ
ก็จะนอนแล้วก็แฟนไปอาบน้ำ เขามาซื้อของพอซื้อของออกไปอะ
เขาซื้อของตรงนั้นฉันเสร็จแล้วฉันก็นั่งดูน่ะ
นั่งดูที่ร้านที่เด็กนอนอะดูโทรทัศน์พอได้ยินเสียงระเบิดตูมเห็น
เดินออกมาเนี่ยเพราะว่าควันมันเข้ามาในบ้านไงก็เดินออกไปอะ
คนเจ็บก็นอนอยู่ตรงนู้นแล้วอีกคนที่มือเจ็บก็ยืนเลือดโซกอยู่ตรงเนี้ย
ก็เลยลูกลูกเขยก็ลุกขึ้นมาก็ให้เอาขึ้นรถไปโรงพยาบาลกัน
ก็เลยว่าให้เอาไปทั้งสองคนนั่นแหละเนาะเดี๋ยวไปถึงหมอแล้วเขาก็ทำ
เอาไว้นี่เดี๋ยวก็เลือดออกหมดตัวทิพย์ ตำรวจสภบางเลน
อำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมก็ให้ข้อมูลความคืบหน้าเรื่องคดีกับนักข่าวของเรานะคะ
ซึ่งก็บอกว่าเบื้องต้นยังไม่สามารถระบุสาเหตุของการก่อเหตุที่แท้จริงได้
เพราะว่าตอนนี้ทั้งสองคนยังบาดเจ็บอยู่แล้วก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล
หลังจากนี้จะรอสอบสวนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บทั้งสองคนอีกครั้งนะคะ
เพื่อหาข้อสรุปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าใครเริ่มก่อนอะไรยังไง
ระเบิดที่ใช้ก่อเหตุเป็นระเบิดชนิดไหนยังไง
เบื้องต้นคาดว่าเป็นระเบิดปิงปองที่มีการดัดแปลงใส่ดินปืนเพิ่มขึ้นเข้าไปอีก
ก็เลยทำให้ระเบิดมันรุนแรงมาก
แต่ไม่อยากจะนึกว่าถ้ายัดปากเขาไปได้จริงเนี่ยมันถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะ
ใช่ คือตัวเองเนี่ยก็ เนี่ยนะให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวนะ ใช่ไหมแต่อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็เจ็บหนัก นะตัวเองก็ต้องอย่างน้อยก็ต้องเนี่ยนิ้วขาดมือขาดอะ จริงเลยค่ะ ค่ะ